แต่ว่าก็มีอีกหนึ่งที่ที่อยากจะให้ไปดูค่ะ

ศิลปะเขาเรียกปฏิมากรรม
การปั้นเครื่องปั้นดินเผาในจังหวัดสุโขทัย

คนนี้เนี่ยเขายังเป็นวัยรุ่นหนุ่มอยู่เลย
แต่เขาสนใจที่จะสืบสารการทำเครื่องปั้นดินเผาด้วยมือ
จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกแล้วสืบสารแบบนี้
มานาน ยี่สิบ ปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
ไปที่ร้านประเสริฐแอนติกนะคะ
อยู่ตำบลหนองอ้ออำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
เป็นร้านของนายรณชัยมโหธร
เจ้าของร้านสืบทอดการทำเครื่องปั้นดินเผามาจากคุณพ่อ
นายรณชัยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าที่หมู่บ้านของตัวเองเนี่ย
แทบทุกหลังคาเรือนก็จะทำเครื่องปั้นดินเผา
เพราะว่าที่สุโขทัยเครื่องปั้นดินเผาเขามีชื่อเสียง

ถ้วยสังคโรคอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าพอการเวลามันเปลี่ยนไป
ชาวบ้านที่เคยทำเครื่องปั้นดินเผาก็ล้มหายตายจากกันไป
ก็เลยไม่มีใครสืบทอดการทำเครื่องปั้นดินเผา
เหลือเพียงแค่ไม่กี่เจ้าในหมู่บ้านเท่านั้น

แล้วก็คลุกคลีมากับเครื่องปั้นดินเผาแบบนี้
ก็เลยมีความชอบในงานด้านนี้

หันมาทำเครื่องปั้นดินเผาแบบจริงจังขึ้นมา
สำหรับเครื่องปั้นดินเผาที่หมู่บ้านนี้นะคะ
ยังคงอนุรักษ์ลวดลายเก่าไว้
อย่างที่บอกก็จะเป็นลวดลายเหมือนถ้วยสังคโลกนี่แหละค่ะ
ตู้อบเขา เตาเผา นี่คือเตาเผา ใช่ค่ะ

สมัยก่อนเขาจะใช้เตาเผาที่เป็นไม้ไผ่เป็นเชื้อเพลิง
แต่ว่าปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ก็คือต้องให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเตาแก๊ส

ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ
แต่ว่าลวดลายหรืออะไรต่างที่วาดลงไปบนภาชนะ
หรือว่าสีที่นำมาเคลือบเนี่ยยังคงเป็นแบบเดิมอยู่
ซึ่งมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ
สำหรับงานปั้นขึ้นรูปเนี่ยนะคะจะใช้งานปั้นด้วยมือล้วนเลยนะคะ
จากนั้นก็จะวาดลวดลายลงสีแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการเคลือบ
ขี้เท่าดินหินแร่
ตามสูตรโบราณที่สืบทอดกันมาเลยเป๊ะเลยค่ะ
พอเข้าเตาเผาเสร็จใช่ไหมคะ
ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะอยากจะสั่งซื้อหรือว่าเก็บสะสม
ก็โทรสอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นะคะ
อย่างที่คุณชนะบอกแหละศรีสัชนาลัย
เขาขึ้นชื่อเรื่องถ้วยชามสังคโลกอย่างที่เราเรียนมาสมัยเด็ก
แล้วคุณผู้ชมลองดูนะคะว่าลวดลายต่างวิธีการทำต่าง
ยังคงอนุรักษ์แบบดั้งเดิมเอาไว้
คือยังมีความเป็นเหมือนลายสังคโลกในสมัยก่อนอยู่
แค่มันเขาเรียกว่าประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง
แต่ว่ามันก็หาคนที่จะสืบสารแบบนี้ได้ยากแล้วนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านแล้วกันที่ใครที่มีความชอบในการสะสมของโบราณ
ของเก่าหรือว่าศิลปะหัฐกรรมปฏิมากรรมด้วยมือแบบนี้

สุโขทัยเนี่ยร้านอาหารหลายร้านนะครับ
เขาก็จะเสิร์ฟอาหารด้วยเครื่องชามสังคโลกแบบนี้ภาชนะแบบนี้

คนทานได้อาหารอร่อย